ดูรายการเราไม่มีเหงาแน่นอนนะคะเพราะว่ามีเรื่องราวดีมากมายหลากหลาย
บางเรื่องมันเป็นเรื่องไอเดียที่เรียกว่าเอามาใช้ได้จริง

ล่าสุดคุณผู้ชมเชื่อไหมสารพระภูมิเขาเอามาทำเป็นสิ่งประดิษฐ์สิ่งใหม่ได้

ถูกต้องนึกไม่ออกใช่ไหมล่ะไปดูดีกว่าค่ะ
เฮ้ย สารพระภูมิเหรอทำเป็นต้นไม้ได้ด้วยอะ

เขาเอามาเป็นขาใช่ไหมใช่ขาตั้งของกระถางต้นไม้

แบบนี้ก็กราบไหว้บูชากันสิครับ
ไม่ขนาดนั้นนี่เป็นสารพระภูมิเก่า

นี่ค่ะเป็นไอเดียที่บันเจิดเลิศล้ำจริง

ไอเดียนี้ค่ะเกิดจากทางคณะพระสงฆ์วัดเขาท่าพระ
อยู่หมู่สามอำเภอเมืองชัยนาธนะคะ
ได้คิดหาทางที่จะแก้ปัญหาเรื่องการทิ้งสารพระภูมิเก่า
คือชาวบ้านที่เขาไม่ใช้แล้วอะ
เขาจะเปลี่ยนสารพระภูมิมาเขาก็ทิ้งกันเกลือนนะคะ

ทีนี้เนี่ยบางทีสรรพภูมิอยู่รวมกันเยอะมันก็น่ากลัวเหมือนกัน
ต้องเราเคยเห็นแล้วเราเคยอ่านข่าวแล้วเนาะ
สารพระภูมิที่เขาไม่ใช้ชาวบ้านเอาไปทิ้งกองเอาไว้ข้างทางเนี่ย

กลางคืนมืดโอ๊ยโตโอโตใจ

ทีนี้เขาก็เลยมีไอเดียเอาพวกนี้แหละมาทำเป็นขาตั้งกระถางต้นไม้เลยดีกว่า
เรียกว่าเป็นไอเดียในการจัดการปัญหาขยะริมทางได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็แนบเนียนทีเดียว

หรือบางทีเนี่ยดูแล้วก็นึกว่าเป็นการตั้งใจทำขาตั้งที่สวยงามแบบนี้เลย

แต่จริงแล้วคือการนำของที่เราไม่ใช้แล้วมาทำให้เกิดประโยชน์จริงนะคะ
ทำให้มันดูสวยงามมากขึ้นลดปัญหาขยะได้ด้วยนะคะ
เรียกว่าเป็นไอเดียที่สุดยอดจริง
ใครจะนำไอเดียของหลวงพี่ไปใช้อันนี้ไม่ว่ากันเลยยินดีมาก
แล้วก็ถ้าหากว่าไม่ใช่เป็นสารพระภูมิแบบนี้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะ
แล้วแต่ที่บ้านคุณผู้ชมมีจะเป็นต้นไม้เป็นอะไรเป็นถังน้ำ
ได้หมดกะละมังอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ดัดแปลงดูนะอะไรที่มันใช้งานไม่ได้แล้ว
อย่างเช่นถังน้ำแตกกระมังที่มันแตกแล้วเนี่ยเราจะสามารถเอามาปลูกต้นไม้ได้ไหม
แทนที่เราจะต้องไปหาซื้อกระถางมาใหม่อะไรอย่างนี้
ลูกพืชผักสวนครัวทานในบ้านก็ได้ประโยชน์ไปอีกแบบ
เป็นกิจกรรมที่ทำได้ในวันศุกร์เย็นหรือวันเสาร์

ใช่แล้วหรือว่าคือคุณชนะที่มันใช้งานไม่ได้แล้วเก่าพังสุดโทรมอย่างนี้
ก็เห็นมันเป็นกลมเหมือนใหญ่เหมือนก้อนหิน
โอ้โหทั้งนี้ทั้งนั้นเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับ

บางคนบอกคุณชนะถ้าไม่ได้ใช้ขอเอาคุณชนะไปทำเป็นปุ๋ยได้ไหม
ปุ๋ยคอกหรือว่าน้ำหมักชีวภาพอะไรอย่างนี้

ค่ะไม่ได้ไม่ได้เพราะคุณชนะยังไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้น